นี้กันบ้างดีกว่านะจ๊ะน้องใหม่ดาวิกา

ชอบฉันก็พูดมาเสียเวลาก็ว่า มา
เท่านี้แหละคุณผู้ชมค่ะเสียงมันสูงดิฉันไปไม่ค่อยถึงจริง น่ารัก

นี่นี่แหละแล้วก็ภาพบรรยากาศนี่แหละ
เราให้ดูงานแรกที่เขาออกแบบสดที่สยามเลย
น้องใหม่สวยจังเลยเนาะเสื้อผ้าหน้าผมน่ารักมากเลย
แล้วคุณดูคนมารุมดูกันเพียบเลยมาดูความสวยของน้องใหม่นะคะ
ความพิเศษในการร้องเพลงครั้งนี้ก็คือ
ดาวิกาเนี่ยเขาไปเอ็กกับวงน้องที่เล่นที่สยามไง

คือเขาเล่นแบบโชว์สดแบบริมถนนใช่ไหม
แบบ แบบเปิดหมวก

แต่ว่าน้องใหม่เนี่ยออกตัวไว้แล้วว่าเรียกว่าแซวตัวเองก่อนเลย
บอกว่าใหม่เนี่ยขออภัยด้วยนะคะ

เสียงมันก็จะแบบว่าสั่นนิดนึง

แต่ว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยนะคะพี่ค่ะ

บอกว่าแม้ร้องสดกับวงดนตรีแบบนี้
มือใหม่ขนาดนี้สั่นนิดไม่เป็นไรให้อภัย
หลายคอมเมนต์เลยบอกว่าน้องใหม่ตัวจริงสวยมาก
กอไก่ล้านตัว ทางด้านใหม่ดาวิ กาของ เรานะ ดูแบบ happy มากๆเลย จริง สวยยัน ฟัน

แต่เพลงนี้เขาไม่ได้มีดีแค่ร้องนะ
เขามีท่าเต้นด้วยในติ๊กต๊อกในฮิตกันมากเลย
ดูซิน้องใหม่ ลีลาเป็น ยังไงอะไปดูหน่อยค่ะนี่ท่านี้เออ
เฮ้ยท่าเต้นเขาน่ามากมากเลยอะชอบฉัน ก็พูดมา
เสียเวลาก็ว่ามา
มากเลยเมื่อวานนี้ได้เสียงชื่นชมมากเลยว่าน้องใหม่น่ารักมาก

แต่ใดคือรักเลยจ้าไม่จ้า

ใช่ เรื่องจริงเธอ ปัง โอ้โห จริงเหรอ ออร่าเขามานะคุณผู้ชมนะ